เอามาถึงคดีที่บางคดีมันก็ต้องตน

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้หน้าบ้านครับ
แล้วก็ถูกขโมยไปนะครับ

ไม่คืบเลยสวมวิญญาณนักสืบโคนัน

ยี่ห้อริวก้าสีชมพูทะเบียนหนึ่งกไก่มมเก้า
ของนางพิสมัยกุลพักดีอายุสามสิบสามปี
อยู่บ้านเลขที่หกสิบสามทับสามหมู่ห้าตะบนโพทองอำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกขโมยไปจากบ้านพัก
ซึ่งหลังจากนั้นคุณพิสมัยก็เข้ามาแจ้งความที่
สภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คุณพิสมัยคุณตำรวจคะ
รถดิฉันมีความคืบหน้าไหม
นะฮะไม่มีความคืบหน้าครับ

สวมวิญญาณนักสืบโคนันครับสืบหารถตัวเอง

ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนปุ้ย

ที่บ้านเรือนของเธอก่อน
ร้านค้าส่วนราชการ
ดูไปตามถนนเส้นทางออกจากหมู่บ้าน
จนสุดท้ายเจอครับ
เห็นภาพรถของเธอถูกคนร้ายขี่หนี
เป็นระยะระยะอยู่ตอนกลางคืนนู่นแหละฮะ
คุณพิสมัยใช้เวลาสืบแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ข้ามไปยังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ระยะทางประมาณกว่าห้าสิบกิโลเมตร
จนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ

ตุลาคมได้เบาะแสว่ารถเข้ามาอยู่ในสาร กลางจังหวัดแล้ว

จนพบว่าคนร้ายนำมาจอดทิ้งไว้ในรั้วสารกลาง
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทันที
คุณผู้ชมครับเธอใช้เวลาหารถตัวเองหกวันเต็ม

ทำไมชาวบ้านสืบได้อะครับ

จอดอยู่ใต้ต้นไม้ในรั้วสารกลางนั่นแหละครับ
โดยคุณพิสมัยเนี่ยแสดงเอกสารหลักฐานต่อ
ดูตัวสั่นน้ำตาไหลเลยฮะ
สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำป้อมรักษาการนะครับ
เล่าบอกว่าพบเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้มาจอดอยู่ตรงจุดดังกล่าว
วันแล้วแต่ก็ไม่ได้เอกใจสงสัย
ก็สารกลางนะก็คิดว่าคนมาติดต่อราชการแล้วอาจจะจอดทิ้งไว้
ตามต่างจังหวัดรถที่จอดรถมันไม่ได้แน่นหนาอะไรแบบนี้
นะนางพิสมัยก็มาแจ้งให้ทราบ
เอาล่ะครับเมื่อกี้ที่น้องก๊อฟถามไปแล้ว
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชและสพท่าสารา
เขาบอกว่าจะร่วมกันสืบสวนสอบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย

ผู้เสียหายเขาตามรถของเขาจนเจอ
เขาไปดูกล้องวงจรปิดอยู่หกวันจนตามรถเขาเจอ
ตำรวจสพนครศรีธรรมราชครับสพท่าสาราครับ อ่า
จับไม่ได้ตอบเขาไม่ได้นะครับ